เขามายืนกับยายเขาก็มากอดยายเขาบอกยายหนูจะดูแลคุณตา
ตลอดยายบอกอ่าก็ช่วยยายดูก็แล้วกัน แล้วปัจจุบันล่ะ
ไม่มาเลย ยายไม่เห็นจอร์ดเลย
นี่ก็สี่สิบเอ็ดปีแล้ว ค่ะ

ไม่มีตา ตาจากไปโดย
ยายก็ ยายก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้ลูกบอกไม่ได้ยังไม่ถึงเวลา
ถ้าหากว่าตาไปเลยกับที่จะต้อง มาทนทุกข์ทรมาน อยู่แบบวันเนี้ยยายจะเลือกแบบไหน
ถ้าทุกข์ทรมานก็ไปเลยนะยายขอโทษแต่ยายไม่ได้แช่ง

รมานด้วยอะทรมานร่างกายสัง

แบบนี้มันทรมานสังขารนะลูกแต่ไปดีกว่าลูก

ได้แจ้งนะ พูดตามกงเลย จ้ะ จ้ะ ก็เราก็เป็นห่วงเขาอะ เนาะ เพราะว่าใช้ชีวิตคู่มาด้วย กัน ผ่านร้อนผ่านหนาว ทั้งทุกข์และสุข อ่า ใช่ลูกใช่ อ่า ใช่ใช่ อ่าใช่
มีทะเลาะมั่งธรรมดาผัวเมียลูกนะ วันหนึ่งก็ ตอนนี้รับได้หรือยัง จิตใจเรารับได้ยังว่าเห็นตาเป็นสภาพรับได้ หรือยัง ก็

ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วยายจ๋า

ก็เราปฏิหารนะคะว่าน่าจะหาย
แต่ตอนนี้ด้วยความที่ว่าคุณ

เยอะ อายุเยอะแล้วด้วยความที่ว่าใจแกอาจจะสู้

ก็มีพี่คนนึงค่ะเล่าให้ฟังว่าพ่อเขาอายุมากกว่าพ่อเจี๊ยบอีกอะค่ะ
ปีแปดสิบห้าปากเบี้ยวขาพิการอย่างเงี้ย
แกก็ดูแลประคบอะไรไปแล้วก็ให้กินยาวิตามินบีอะไรอย่างเงี้ย

เจ๊ก็เชื่อว่าเจ๊จะก็น่าจะทำได้
วันนี้ทำครอบครัวเจี๊ยบวันหน้าถ้าน้องไม่ปรับปรุงตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันจะไปทำให้ครอบครัวคนอื่นลำบากอีกกี่ครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าน้องปรับตัวสังคมคนไทยมันให้อภัยกันได้อยู่แล้ว

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสิ่งที่พูดไว้เจ๊อยากบอกว่า
ให้มาดูแลพ่อเรานิดนึงช่วยกันดูแลหน่อย